มาดูความคืบหน้าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อกลางดึกที่ผ่านมา
ที่มีคันดินกั้นน้ำทะเลในโครงการชนหารพิจิตรที่ครองด่าน

มวลน้ำทะเลที่มีการหนุนสูงเมื่อคืนนี้มันก็ไหลทะลักเข้ามาท่วม
บ้านบริเวณของประชาชนประมาณสักห้าสิบหลังคาเรือนได้
แป๊บเดียวน้ำท่วมสูงเกือบสองเมตรทีเดียวนะฮะ
ชาวบ้านก็ขนของไม่ทันนะฮะถูกน้ำท่วมกันไป
ล่าสุดความคืบหน้าเป็นอย่างไรติดตามพร้อมกันกับผู้สื่อข่าวของเรานะฮะ
คุณระวิการแก้ววิจิตรายงานสดจากพื้นที่เชิญเลยครับ

สถานการณ์น้ำล้นแนวคันดินจนน้ำไหลทะลักเข้าท่วมบ้านเรือนในพื้นที่ของบ้านพักชลประทานในตำบลคลองด่านอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการ
ณขณะนี้นะคะระดับน้ำลดลงกลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้วค่ะ
ขณะเดียวกันนะคะเจ้าหน้าที่ก็ยังคงเร่งนำเครื่องจักรเข้ามาซ่อมแซมพร้อมกับเสริมแนวคันดินให้แล้วเสร็จค่ะ
ชาวบ้านในพื้นที่บ้านพักพนักงานชลประทานโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาชลอาหารพิจิตร
ต่างเดินทางกลับเข้าไปดูบ้านพักกันตั้งแต่ช่วงเช้ามืดที่ผ่านมานะคะ
หลังระดับน้ำทะเลที่หนุนสูงล้นคันดินไหลเข้าท่วมตั้งแต่ช่วงค่ำของเมื่อวานนี้นั้น
ระดับน้ำตอนนี้ลดลงกลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้วค่ะ
โดยตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ได้ระดมเครื่องจักร
รวมไปถึงนำรถแบ็คโฮลเข้ามาซ่อมแซมอย่างเร่งด่วน
โดยการเสริมแนวคันดินให้สูงขึ้นในจุดแนวคันดินที่ถูกน้ำกัดเซาะพังความยาวประมาณสิบสองเมตร
เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำเอ่อล้นเข้าท่วมหากน้ำทะเลหนุนสูงค่ะ
แต่ในขณะเดียวกันนะคะตั้งแต่ช่วงเก้าโมงที่ผ่านมาก็พบว่าจนถึงณขณะนี้ยังคงมีฝนตกลงมาในพื้นที่อย่างต่อเนื่อง
ซึ่งก็เป็นอุปสรรคมากพอสมควรนะคะในการดำเนินการซ่อมแซมแนวคันดิน
โดยชาวบ้านในพื้นที่ยังคงกังวลเรื่องของน้ำทะเลหนุนสูงอีกครั้งในช่วงเย็นหลังมีฝนตกลงมาในพื้นที่ค่ะ
โมงเย็นสิบหกนาฬิกาเขาบอกว่าจะขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง
ก็ไม่รู้ว่าจะขึ้นเยอะกว่าเดิมหรือเปล่านะครับ ครับผม ก็ เฝ้าระวังอยู่ แล้วบ้านพี่เสียหายเยอะไหมคะ
ขึ้นไปประมาณหนึ่งเมตรครับ ประมาณหนึ่งเมตรนี้แค่ไหนของตัวพี่คะ ที่ท่วมบ้านพี่
เข่าครับ แต่ว่าตอนนี้คือ อะไรเสียหายบ้างที่ ตอนนี้ลดลงแล้วครับ ครับ
ก็ไม่มีอะไรเสียหายมากครับมีแต่พวกเครื่องใช้ เล็กน้อยครับ
ตอนนี้ก็คือกังวลเรื่องของน้ำทะเลหนุนครับผมครับกลัวน้ำขึ้นอีกรอบหนึ่งครับ
สำหรับสาเหตุที่มีน้ำไหลเข้าท่วมบ้านเรือนของชาวบ้านนั้นนะคะทางผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำ
และบำรุงรักษาชนลหารพิจิตรจังหวัดสมุทรปราการก็ได้ออกมายืนยันแล้วนะคะว่า
เขื่อนกั้นน้ำเข็มริมแม่น้ำเจ้าพญาแตกตามกระแสข่าวก่อนหน้านี้
แต่เกิดจากน้ำทะเลหนุนสูงเมื่อช่วงค่ำวันนี้ส่งผลให้น้ำทะเลล้นแนวกั้น
ที่อยู่ระหว่างการก่อสร้างสถานีสูบน้ำชลหารพิจิตรทำให้น้ำไหลเข้าท่วมบ้านพักของพนักงานชลประทาน
รวมห้าสิบหลังคาเรือนค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะจนถึงณขณะนี้นะคะ
ก็ยังไม่ได้มีการรายงานออกมาอย่างเป็นทางการเพิ่มเติมนะคะ
ว่าจำนวนบ้านพักที่เสียหายมีมากหรือว่ามีเพิ่มจากห้าสิบหลังคาเรือน
ก่อนหน้านี้ที่ได้รายงานไปหรือเปล่านะคะแต่ว่าจากการสำรวจของทีมข่าวก็พบว่า
มีเพียงข้าวของของชาวบ้านนะคะที่มีความเสียหาย
ส่วนผู้ที่บาดเจ็บนั้นก็ไม่ได้มีเพิ่มเติมนะคะจากสถานการณ์นี้ค่ะ
แล้วก็ล่าสุดณขณะนี้เจ้าหน้าที่ก็ยังคงเร่งดำเนินการเสริมแนวคันดินนะคะ
เพื่อให้แล้วเสร็จนะคะก่อนเวลาสิบแปดนาฬิกาของเย็นวันนี้ค่ะ
เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำทะเลหนุนสูงซ้ำอีกค่ะนี่คือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดค่ะ
รวิการแก้ววิจิตรรายงานจากบ้านพักชลประทานในตำบลคลองด่านอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการค่ะ